บางคนนั้นทยอยเดินทางกลับมาถึงประเทศแล้วกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะครับ
อย่างเช่นที่บ้านหนองคู

นายสดชัยแล้วก็นางทองอินจันสมุทรอายุห้าสิบปีครับ
เป็นพ่อและแม่ของนายธนาชัยจันสมุทรอายุสามสิบสองปี

ต้อนรับอธิษฐานขอให้ลูกปลอดภัยครับ
โดยทั้งพ่อและแม่เนี่ยพูดคุยกับลูกชายผ่านทางวีดีโอคอลทาง เฟซบุ๊ก
สอบถามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
โดยลูกบอกว่าสถานการณ์สู้รบเนี่ยนับวันจะมีแต่รุนแรงขึ้น
ตัดสินใจขอกลับบ้านเกิดก่อนครบสัญญา
ซึ่งก็จะครบสัญญาในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับ
โดยทางนายธนาชัยบอกว่าไม่ต้องการอะไรแล้วรู้สึกกลัว
มีแรงงานอีกหลายคนครับอยากจะกลับบ้านแต่ว่าไม่มีโอกาส
นายจ้างยังคงให้แรงงานไปทำงานตามปกติ
แรงงานคนไทยตอนนี้ส่วนมากไม่อยากออกไปทำงานเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย
แต่ก็จะไม่ทำก็ไม่ได้อีกเพราะว่าจะไม่มีเงินค่าตัว
เดินทางกลับมาบ้านก็เลยต้องเสี่ยงตายออกไปทำงานครับ
พ่อกับแม่ของนายธนาชัยก็บอกว่าเป็นห่วง
ควักเงินโอนไปให้ลูกชาย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
เป็นค่าใช้จ่ายซื้อตัวเครื่องบินเพื่อให้บินกลับมาเอง
มีกำหนดการเดินทางกลับถึงไทยเนี่ยสิบหก ตุลาคมนี้ครับ
จากสนามบินอิสราเอลมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วนั่งเครื่องบินต่อมาที่สนามบินอุบลราชธานี
ก็คาดว่าน่าจะถึงบ้านในพื้นที่ในช่วงเย็นนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอารถไปรับนะครับลองฟังเพิ่มเติมฮะ

มีค่าใช้จ่ายป่ะครับ มีอยู่เพราะว่า
ที่เขาก็คล้ายๆมันคล้ายๆแท็กซี่เนาะ

เขานะ ใช่ใช่ค่ะ คือเขา แต่คือเขาเขาก็

ตัวมาเอง ซื้อตั๋วมาเองเนาะ เพิ่นบอกว่าประมาณเท่าใดครับค่า ตั๋ว จาก คือมื้อนั้นที่สาม ฮะ ค่าตั๋ว โอนไปให้เขาอะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยจากจากประเทศอิสราเอลแม่นบ่ เมืองไทย สุวรรณภูมิ มาจากสุวรรณภูมิมาอุบลมามาหนึ่ง เออมามา แม่น แม่น อุบลสองพันกว่า มา
เนี่ยฮะยอมจ่ายเงินเพื่อให้ลูกได้เดินทางกลับมา
แล้วหลังจากนั้นก็คงจะไปรับจากสนามบินอุบลกลับมาที่บ้าน

ใช่คนที่อยู่เนี่ยนะเป็นห่วงอะเนาะนะคะ